รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีฮะ
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ
พันธิลาค่ะ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านคุณรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ดีท็อกซ์ผิวหน้า ด้วยองุ่น

มีค่า เหมือน มะม่วงเลยเธอ สอยกันดูง่าย เลย เหมือนมะม่วงเลย
ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งดึงดังมากเลย
พอเราหน้าใสแล้วเนี่ยเราก็ออกหานุ่มได้
ใช่ แล้วพอเรามีหนุ่มๆเนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมไปที่หัวหินอีกแล้วค่ะ
เพราะว่าเรามีที่พักในราคาไม่ถึงพัน

ไม่มีที่เดียวค่ะเพราะว่ารายการเราเสาะหามาได้อีกแล้วค่ะ
ที่นี่เลยค่ะแฟนหัวหินรีสอร์ท

โอ้โหงั้นมาต่อกันด้วยเรื่องของการกินกินกันเลยดีกว่า
น้องมิ้นก็บอกเอาไว้เลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ย
โอ้โหอร่อยจนแบบหยุดไม่ได้อะ

เขาเรียกว่าการตกแต่งนี่นะเป็นแบบคาเฟ่ไซส์มินิ

ได้เลยค่ะ ถ้างั้นไปกันเลยนะคะกับช่วง
สวยประหยัดฉบับโฮมเมด
สวย ประหยัด ฉบับโฮมเมด
ปุย ทำอะไร
หน้าไต่ยังอะเขาบอกว่าองุ่นกับแม่หน้าไต่ไม่ใช่เหร

มาสวยประหยัดไม่ได้ให้มาอ้วนประหยัดกัน

ที่ไม่แต่งหน้าก็ต้องเจอกับมลภาวะต่างๆ

ที่เราเนี่ยพอกลงไปพอกลงไป

มันจะไปไหนคะก็อุดตันอยู่บนใบหน้า

เรียกได้ว่าเอาสิ่งที่มันตกค้างออกให้หมดเลย
ด้วยการใช้องุ่น
ใช่ อุปกรณ์ง่ายมาก

เมื่อสาวปุยกินองุ่นหมดแล้วเอ้ย
เมื่อเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ว
วันนี้สองสาวเขาจัดหนักจัดเต็ม
ทั้งผิวมันและผิวแห้งค่ะ

แล้วให้เหลือส่วนเปลือก ที่เราไม่เอาไปปั่นเพราะเราต้องการ
เปลือกเนี่ยเพราะว่าทางการแพทย์เขาบอกเอาไว้เลยนะ

จะช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระต่าง

ฮะหน้าแก่นะมีมากไม่ดี
หมายถึงตัวสารอนุมูลอิสระใช่ไหม ใช่
เราต้องการเปลือกมันแบบว่าเขาเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ไม่ต้องการป่นซะจนแบบว่า
เปลือกมันไม่ได้ทัชกับผิวเราเต็มที่

ด้วยการใช้โยเกิร์ตก่อนเลยค่ะ
ใส่โยเกิร์ตเข้าไปประมาณ ห้าช้อน

น้ำผึ้งอีกประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ

แล้วก็ลดอาการอักเสบของผิวได้ค่ะ

เอาล่ะระหว่างที่ปุยฝ้ายกำลังคนส่วนผสมอยู่เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวแอนจะผสมในส่วนของคนที่ผิวมันนะคะ

ก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปสามช้อนโต๊ะ
ตามด้วยน้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะ

มีแอบใส่แป้งข้าวเจ้าเพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
เพื่อความเข้มข้นเข้าไปอีกจ้า
สุดท้ายก็ได้เวลาบรรจุใส่ขวดตกแต่งกันให้น่าหยิบใช้แบบนี้ล่ะค่ะ
พลักมือ

บาท แป้งข้าวเจ้า เจ็ด บาท
เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมเจอเราสองคนไม่ผิดหวังจริงใช่ไหมคะ
สวยประหยัดฉบับโฮมเมดเนี่ยนะคะ ง่ายๆด้วยตัวคุณเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สวยถูกประหยัดแบบนี้พวกเราสองคนจัดให้นะคะ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่มีไอเดียเก๋ๆแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะอยากไปหาน้องมิ้นมากเลยค่ะ
เพราะว่าเนี่ยนะคะน้องมิ้นเนี่ยเขาไปอยู่ที่หัวหินแล้ว หัวหินของเราทะเลของเราท้องฟ้าของเราค่ะ